ในช่วงนี้นะคะจะพาไปอัปเดตเรื่องราวของนักแสดงรุ่นใหญ่กันหน่อย
ปุ๊มนตรีอาปุ๊มนตรีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพ่อทุกสถาบันนะ
แล้วก็ยังได้หลานทั้งสองเป็นยาชูกำลังใจ
ให้แบบว่าอารมณ์ดีมีความสุข
ส่วนเรื่องละครอาปูบอกเลยขอรับบทพ่อกับเพื่อนพ่อแบบยาวยาวไปแน่นอนนะคะ
ปีนึงไม่เท่าไหร่หรอกคุณสิบกว่าเรื่องเท่านั้นเอง
บอกเลยงานแน่นกว่าพระเอกอีกนะจ๊ะเนี่ย
ณตอนนี้มีแค่สามเรื่อง

แค่สามเรื่องเพราะว่าจริงแล้วถามใครต่างนานา
มันค่อนข้างจะคนจะจำได้เวลาเราเล่นอะไรไปแล้วก็คนจะจำได้
สิบเรื่องมั้งบางปีก็ไม่ถึงบางปีก็แล้วแต่

นักแสดงอาวุโสแม่อีทดวงใจจ้า

ก็ต้องถามเหมือนกันเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ

มีชาวแก๊งชื่อว่าแก๊งนางพญา
มีแม่โยแม่ก้อยทาริกามีมีพิษสมัย
แล้วก็จะมีแบบทัวร์รถบัตรทำบุญ
โอ้โหเฮฮาสุดอารมณ์ดีสุดจ้า

ก็มีแฟนแฟนละครแฟนหนัง
แม่เขาก็ตั้งให้ว่าแก๊งนางพญาค่ะค่ะ
แม่ก็ชอบนะคะเพราะดูมันยิ่งใหญ่ดีอะค่ะ

บนรถรถบัตรนี่ก็เมาส์มอยกัน

สมควรเป็นแกใช่ค่ะแม่คลายตะขาบให้ลูกแล้วค่ะ
พยายามนอนหัวค่ำตื่นเช้า
แล้วก็ อะไรที่ดีก็สวาปามเข้าไปเยอะ
เคล็ดลับของแม่ก็คือว่านอนแต่หัวค่ำ
ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกาย
นี่รุ่นใหญ่นะแต่ละท่านต้องใจนิ่งนะ
เออฟังแบบนี้แล้วก็อยากจะนอนซะตอนนี้เลย
จะได้สวยแบบแม่อีทนะคุณนะ หัวค่ำ